คุณผู้ชมคะข่าวนี้ต้องบอกว่าคนโสดตายเรียบแน่นอนต้องกรี๊ดกันเสียงแตกแน่นอน
เพราะอะไรเพราะวันนี้เราจะพาไปเปิดวาร์ฟหนุ่มหล่อหวานใจของสาวกัน
เริ่มกันที่คนแรกค่ะหนุ่มคนนี้เนี่ยเป็นหวานใจของสาวเกรสการกล้า
บอกเลยว่างานดีมากงานดีไม่แพ้ดาราในบ้านเราเลยอะคุณผู้ชม
งานวันเกิดเกรทเนอะ ใช่ค่ะคือเขาเนี่ยไม่ห่วงแฟนหนุ่มสุดหล่อเลยนะ
โซนิเกรสเนี่ยปล่อยให้เพื่อนรุมหอมกันคนละฟอดสองฟอด
เจ้าตัวได้โพสต์แล้วก็ติดแฮชแท็กบอกว่า
แฟนเราก็เหมือนแฟนเพื่อนแบ่งได้แบ่งจ้า
ใจกว้างดั่งมหาสมุทร เพื่อนเพื่อนเหอะไงถ่ายรูปกันแน่นนะ
แล้วที่สำคัญคือไฮโซนิกนี่หน้าตาดีมากนะ
หล่อเป๊ะไม่แพ้หนุ่มในวงการใครจะไปอดใจไหว
แต่งานนี้ต้องตามกรี๊ดกันแบบห่างไปก่อนนะคุณผู้ชมนะ
เพราะจากบทสัมภาษณ์หลายที่หนุ่มนิกเนี่ยเขาเป็นคนขี้เขิน

คือไปส่องในอินสตาแกรมเนี่ยแทบไม่เจออะไรเลย
แต่ว่าร้องเพลงเพราะมากนะฉันได้ดูคลิปอยู่
เขาไปอยู่ที่ไหนมาทำไมเราไม่เจออะพี่เจ๊

เออใช่ส่วนเพื่อนซีอย่างเชียร์ที่คำพรก็ไม่น้อยหน้านะคะ
เหมือนกันค่ะหนุ่มนอกวงการน่ารักไม่แพ้กันเลยนะคะ
แถมพ่วงนามสกุลดังอย่างเบนจรงคกุล
เป็นลูกชายของคุณสมชายเบนจรงคกุล
น้องชายของเจ้าสัวบุญชัยสามีของคุณตั๊กนั่นเองนะคะ
การันตีความรวยกันเลยละกันนะจากนามสกุลนะ
นอกจากจะขโมยหัวใจสาวเชียร์แล้ว
ก็ยังขโมยหัวใจแม่ยกทางบ้านด้วยนะคะ
คือไฮโซบิ๊กนี่ต้องบอกว่าเขาคบกันมาแบบนิ่งเงียบ
แต่ว่าอยู่ในสายตาของสื่อมวลชนตลอดนะจ๊ะ

อย่างไอซ์อภิชนันที่ก็หวานกับแฟนตีหล่อ

โพสต์ภาพโซเชียลแบบถี่ยิบ
ให้ได้อิจฉาตาร้อนนะคุณผู้ชมนะ
ส่องไปส่องมาแฟนหนุ่มของไอซ์นี่งานดีเหมือนกันนะคะ
เขาชื่อไฮโซนินชะนินนะคะเป็นนุ่มตีหล่อ
และที่สำคัญก็คือโปรไฟล์ดีมากด้วย
คือแต่ละคนนี่แบบว่าเขาไปเจอกันที่ไหนเหรอ
เขาไปมูกันที่ไหนเขาไปหากันเจอได้ยังไงเหรอพี่แจ๊ค
น้องพลอยรอดแล้วเหลือแต่พี่นี่แหละ
ยิ้มเลยเรา